ท่านผู้ชมครับน้องน้ำมนต์รองนางสาวไทยประจำปีหก
คือน้องเนี่ยนั่งรถไปกับเพื่อนๆนะฮะมีเพื่อนเป็น
คนขับนะครับไปทั้งหมดรวมสี่คนน้องนั่งอยู่เบาะหน้า
คู่กับคนขับนะครับวันนี้ช่วงสายสายนะครับที่คณะนิติเวศ
โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นครอบครัวของน้องน้ำมนต์นะครับ
แล้วก็เพื่อนด้วยไปติดต่อขอรับศพนะครับท่านผู้ชมครับ
น้องน้ำมนต์คือนางสาวมนชนิดช่วยบุญอายุยี่สิบสองปีนะฮะปัจจุบัน เป็นนักศึกษา
คณะวิทยาศาสตร์ชั้นปีที่สี่ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะเป็นรองนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
เช้ามืดเมื่อวานนี้นะครับรถยนต์ที่น้องนั่งไปกับเพื่อนรวมสี่คนนะครับ
พุ่งไปชนต้นไม้ที่สี่แยกคณะนิติศาสตร์ของมขอนแก่นนะฮะเช้ามืดสิบห้ากุมภาพันธ์ตีสี่กว่าๆ นะครับ ค่ะ
วันนี้ญาติญาติก็ติดต่อขอรับศพกันนะครับหลังจากที่น้องบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตเมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ
เพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดอุบลรัชธานีนะครับ
ทางคุณพ่อคุณแม่บอกว่าจะมีพิธีชาปนกิจศพวันเสาร์ยี่สิบกุมภาพันธ์
ทางครอบครัวได้นำสายสะพายกับมงกุฎมาสวมใส่ให้กับน้องน้ำมนต์ด้วยนะฮะ
หลังจากนั้นก็นำศพไปที่อุบลรัชธานีนะครับ
คุณพ่อของน้องนะครับพันธมตเอกนพดลช่วยบุญ
ท่านเป็นภูมิกับการสพน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสเกตนะครับ
บอกว่าการเกิดอุบัติเหตุของรถยนต์ที่ลูกสาวนั่งมาด้วย
ทางพ่อกับแม่แล้วก็ครอบครัว ไม่มีใครทราบว่าลูกสาวกับเพื่อนเนี่ย
เดินทางไปไหนกันค่ะนะฮะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก็รู้ก็คือตอนที่ทราบข่าวว่าลูกสาวเนี่ยเกิดเหตุแล้วแล้วก็สาหัสอยู่นะครับ
น้องก็เสียชีวิตเมื่อตีสองคืนที่ผ่านมา
หลังจากนั้นก็เลยรีบมารับศพของลูกสาวนะครับ
ส่วนทางคดีก็ต้องให้เป็นหน้าที่ของตำรวจท้องที่
คือสพยมหาวิทยาลัยขอนแก่น
เพราะว่าคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยไม่ทราบรายละเอียดนะครับ
ขณะที่ผู้ดูแลนางงามที่เป็นพี่เลี้ยงของน้องน้ำมนต์นะครับ
บอกว่าหลังจากรับตำแหน่งรองนางสาวไทย
เมื่อปีหกสองน้องน้ำมนต์ก็มีงานนะฮะในในวันที่ไม่ตรงกับวันที่มีเรียนนะครับ
แล้วก็อยู่ภายใต้การดูแลของทางสมาคมสิทธิ์เก่าวัชิราวุธมาโดยตลอด
ซึ่งทางสมาคมจะเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิษฐรรมศพจนถึงวันชาปนกิจ
คือน้ำมนต์เป็นเด็กดีมาตลอดนะคะเรียนหนักค่ะ
จะคุยกับแม่น้อยเพราะว่าด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนดูแลตัวเองมาตลอด
มีความรับผิดชอบไม่ว่าจะเรื่องเรียนเรื่องต่างค่ะ
ก็เลยค่อนข้างที่จะคุยกันน้อยจะแม่จ๋าเวลางานนี่นี่แค่นี้ค่ะ
หนูมีสอบนะคะมีตารางเรียนเท่านี้นะคะเขาจะแจ้งแม่อย่างนี้ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้มีครอบครัวนะครับมีญาติญาตินะครับ
ของทาง อีกเพื่อนของน้องน้ำมนต์อีกสองคนที่เสียชีวิตนะฮะคือนายเกริกฤทธิ์
สุกงพงพันคำอายุยี่สิบสองกับนางสาวกรชดาเสียงใสอายุยี่สิบสองนะครับ
ที่ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุนะฮะที่ต้นไม้
หน้าคณะนิติศาสตร์ของม.ขอนแก่นนะฮะ ชดาสีใส นายก ชดาเสียงใสหรือน้องแป้งปูน น้องน้องแคปซูลฟันโมกายา ชดาเสียงใส เออชดาเสียงใส น้องแคปซูล
กลางหน้าแก่หมูไก่ ยายมาอยู่ข้างกลางไผ่แก่หมูเฮียนมาส
ถ้ากับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับมีผู้เสียชีวิตสามศพนะฮะ
อ่ารวมน้องละมนเมื่อคืนด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันคนขับรถนะฮะที่เป็นผู้ชายเพื่อนของน้องน้ำมนต์นะครับ
ตอนนี้ยังบาดเจ็บอยู่โรงพยาบาลนะครับ
เขาบอกว่ามีรถตัดหน้านะฮะ
ตำรวจชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบไล่เช็คภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วนะครับ
เรื่องต้นทราบว่าน้องน้ำมนต์กับเพื่อนที่อยู่ในรถไปหาเพื่อนอีกคนนึงที่บ้านพักในเมืองขอนแก่น
แล้วก็พากันขับรถกลับเข้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นเพื่อจะกลับที่พักกัน
ตีสี่กว่าเมื่อคืนนี้นะครับเมื่อช่วงเช้ามืดเมื่อวานนี้แล้วรถที่นั่งกันมาเนี่ยขับมาด้วยความเร็วสูงถึงสี่แยกคณะนิติศาสตร์จุดเกิดเหตุมีรถกระบะจอดชะลอความเร็วเพื่อเลี้ยวขวา รถเก๋งที่น้อง
นั่งมาก็หักหลบเข้าซ้ายกระทันหันก็เลยพุ่งชนฟุตบาทแล้วก็ไปชนกับต้นประดู่ข้างถนนนะครับ
ทำให้เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตคาที่สองศพ

คนขับตอนนี้ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาล

ก็สรุปได้ว่าการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ตำรวจบอกว่าเกิดจากการขับรถที่ประมาทและใช้ความเร็วนะครับ
ซึ่งจะต้องแจ้งข้อหากับคนขับรถในข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วเดี๋ยวรอผลการตรวจแอลกอฮอล์ในเลือดด้วยนะครับ
ถ้าเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดก็ต้องแจ้งข้อหาเมาแล้วขับเพิ่มเติมด้วยนะครับ ค่ะ
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะที่ศาลาชาปนสถานวัดผาสุการามจังหวัดอุบลราชธานี
ญาติสนิทและเพื่อนของน้องน้ำมนต์ก็มีการเตรียมสถานที่นะคะ
เพื่อรอรับร่างของน้องน้ำมนต์ที่กำลังเดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่น
โดยมีข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในพื้นที่อุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงส่งพวงหรีดมาร่วมไว้อาลัย
ร่างของน้องน้ำมนต์ไปถึงที่ศาลาชาปนสถานวัดผาสุการามอำเภอวารินชำราบช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ
ได้มีการนำสายสะพายและมงกุฎรองนางสาวไทยมาร่วมในพิธีศพด้วยนะคะ
หลังจากที่ลงรถญาตินำร่างของน้องน้ำมนต์เข้าโรงเย็น
แล้วก็นำสายโยงออกมาเพื่อทำการรดน้ำศพเป็นการภายในครอบครัว
บรรยากาศโศกเศร้าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โดยเฉพาะพี่สาวของน้องน้ำมนต์ร้องไห้ตลอดเวลานะคะ
กอดคอกันร้องไห้กับญาติญาติคือญาติก็ต้องช่วยกันปลอบอะค่ะ
ไม่มีใครทำใจได้ค่ะเพราะว่าเหตุการณ์นี้กระทันหันจริง
ญาติพอรู้ข่าวก็ทยอยเดินทางมารดน้ำศพน้องน้ำมนต์นะคะ
ผู้กำกับสพน้ำเกลี้ยง พันตำรวจเอกนพดลช่วยบุญ
ซึ่งก็คือคุณพ่อของน้องน้ำมนต์ค่ะ
บอกว่าก่อนลูกสาวเสียชีวิตไม่มีลางสังหรณ์ไม่มีลางบอกเหตุอะไรเลย
ก่อนคืนเกิดเหตุยังคุยในกลุ่มไลน์ขอเงินไปกินชาบูกันอยู่เลย
หลังจากนี้จะมีการบำเพ็ญกุศลจนถึงวันศุกร์ที่สิบเก้ากุมภาพันธ์
ชาปนกิจในวันเสาร์ที่ยี่สิบกุมภาพันธ์นี้ค่ะ ครับ
น้องน้ำมนต์นอกจากเป็นรองนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะฮะน้องยังมีผลงานนะครับ
ในการเล่นเป็นนางเอกเอ็มวีหรือว่ามิวสิกวีดีโอนี่คือน้องน้ำมนต์นะฮะ
ตอนที่ได้รับตำแหน่งเคยมาเยี่ยมเยียนไทยรัฐทีวีด้วย ใช่ค่ะ
กับเพื่อนที่ได้ตำแหน่งในช่วงเวลาเดียวกันนะฮะทั้งนางสาวไทยรองนางสาวไทย
แล้วน้องเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอเพลงอ้ายมาส่งทางของนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
มนแคนแก่นคูณด้วยนะฮะค่ายแกรมมี่โกนะฮะเนี่ยเพลงนี้ฮะ
ยอดคนดูตอนนี้ทะลุแปดล้านวิวแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูซะหน่อยนะฮะ ให้จำอ้ายในน้ำผู้มาส่งทางได้มาสู้เคียงข้างเพียงชั่วคราว
คุณมนแคนแก่นคูณเองก็ได้โพสต์แสดงความอาลัยต่อการจากไปของน้องน้ำมนต์ด้วยนะฮะ

แสดงให้เนี่ยตอนนี้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะครับ

นะฮะที่น้องน้ำมนต์เป็นรองนางสาวไทยก็โพสต์แสดงความอาลัยต่อการจากไปของน้องน้ำมนต์ พูดถึงเด็กน้อยของพี่ความทรง
มนต์จะบอกว่าไม่เป็นไรหรอกนะพี่บิ้น แล้วก็ยิ้ม
แล้วก็จะบอกว่าชิวเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้
คุณผู้ชมครับไปดูอุบัติเหตุที่ชนบุรีค่ะ
รถกระบะไปชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้างและรถที่จอดอยู่ข้างทางนะคะ
แล้วก็ตอนเกิดเหตุมีชาวบ้านเขากำลังล้อมวงกินข้าวอยู่หน้าบ้าน
อยู่ริมถนนก็ต้องหนีตายเอาชีวิตรอดกัน
มีคนเจ็บหกรายนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด

แยกไฟแดงชุมชนบ้านบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อคืนนี้นะคะ
คือรถกระบะขับมาค่อนข้างเร็วอะค่ะแล้วก็พุ่งไปชนข้างทางเลยนะคะ